โอ้โห ไม่ใช่สิ่งของเล็กเลยนะ
เครื่องสำอางดิฉันนี่เป็นเรื่องแบบจิ๊บไปเลย

อันนี้เป็นเรื่องราวที่นายซูกิปรียูโซอาชีพช่างภาพศูนย์ประชาสัมพันธ์
อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้าเป็นผู้เสียหาย
เล่าให้ทีมข่าวฟังนะครับว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวันที่ สิบห้า ธันวาคมที่ผ่านมา

โดยเขาได้ส่งสำเนาใบ ขับขี่ ผ่าน อินบ็อกซ์เป็นการยืนยันว่าชื่อดังกล่าวมีตัวตนจมูกก็ไม่ จมูก
คือชื่อสุธิสามงคลศรีมีตัวตนจริง
เขามีเอกสารยืนยันบางทีเราก็มั่นใจเหมือนกันนะ
ยืนยันมาแบบนี้ทีนี้ผู้เสียหายก็หลงเชื่อครับไม่ได้เอกใจอะไร
ซื้อก็ซื้อดูสภาพรถกันแต่ผ่านทางผ่านทาง

จากนั้นก็โอนเงินผ่านธนาคารเรียบร้อยละสองธนาคาร
โอนเป็นเงินมัดจำไปหกหมื่นบาทนะครับ
และหลังจากนั้นก็ไปแล้วหายกริ๊บเลย

ติดต่อไม่ได้แล้วกับนายชื่อสรเดชเนี่ยนะ
รวมทั้งสลิปการโอนเงินเข้าแจ้งความไว้กับตำรวจ
แต่ผ่านไปเกือบ ยี่สิบ วันแล้วคดียังไม่มีความคืบหน้า
ก็เลยมาทวงหาความคืบหน้าจากเจ้าหน้าที่นะครับ ที่ผมสนใจมอเตอร์ไซค์อยู่คันหนึ่งไป ไปสืบค้นใน Facebook ทีนี้ก็ได้มีการพูดคุยกันทาง Facebook ครับ แล้วก็เขา มีการตกลงซื้อขายผ่าน Facebook ครับ
แล้วก็ โอนเงินไปเสร็จเรียบร้อย แล้วก็ไม่ผมไม่ โอนเงินไปเสร็จเรียบร้อยแล้วผมไม่ไม่สามารถติดต่อเขา เขาคนนั้นได้อีกเลยครับ
แต่เบื้องต้นผมไปแจ้งความไว้แล้วครับ
คดีก็ยังไม่ได้คืบหน้าไปถึงไหนเลยครับ

เราโอนไปทั้งหมดหกหมื่นบาทครับ

ราคารถเจ็ดหมื่นนะครับ
โอ้โหโอนไปเกือบหมดแล้วนะราคารถเจ็ดหมื่นนะคุณ
ก็เหลืออีกหมื่นเดียวเองเหลืออีกหมื่นเดียวนะครับ
ก็รอเขาส่งมาอย่างเดียวจะได้รถแล้วก็จะโอนเงินที่เหลือไปให้นะครับ
เปิดเผยว่าอยากให้คดีนี้ก็เป็นคดีตัวอย่างแก่ประชาชน
จะได้ไม่ตกเป็นเหยื่อของแก๊งต้มตุ๋นครับ
อย่างเคสของเพื่อนนะคะที่โดนโกงไปนะคะ
บาทในเรื่องของการซื้อของทางเพจนะคะ

อย่างใครที่ชอบเล่นนะคะ ต้องดูที่มาให้

เพราะว่าคดีเกี่ยวกับการถูกโกงนะคะมีจำนวนมากนะคะ
ฝากกันด้วยค่ะ ไม่งั้นคุณจะเป็นรายต่อไปค่ะ

ล่าสุดทางตำรวจได้เปิดเผยข้อมูลความคืบหน้าออกมานะ
บอกว่าคดีก็มีความคืบหน้าไปมาก
เขาไปตรวจสอบทั้งชื่อสุธิสามงคลศรีซึ่งเป็นชื่อเฟซบุ๊ก
แล้วก็ตัวนายสอนเดชวิเศษสุวรรณซึ่งเป็นชื่อเจ้าของเฟซบุ๊ก
โดยตรวจสอบพบว่าสุธิสามงคลศรีเป็นผู้หญิงนะ
คือนางสาวสุธิสามงคลศรีอายุสามสิบสามปี
อยู่ถนนป่าตันตำบลป่าตันอำเภอเมืองเชียงใหม่
เป็นบัญชีที่รับโอนเงินเข้า
มีตัวตนด้วยแล้วก็มีบัญชีแจ้งชื่อแบบนี้ด้วย
แต่รู้ว่าเป็นชื่อบัญชีเขาแต่ไม่รู้ว่าเธอ
จะมีส่วนเกี่ยวข้องมากน้อยขนาดไหน
หรือว่าจะถูกหลอกให้เปิดบัญชีเหมือนกันก็ไม่รู้นะครับ
ดังนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ต้องไปสืบสวนต่อไปสอบสวนต่อ
ส่วนนายสอนเดชวิเศษสุวรรณอายุสามสิบห้าปี
อยู่ตำบลบางสาวทงอำเภอบางสาวทงจังหวัดสมุทรปราการ

หากยังไม่มารายงานตัวก็จะออกหมายเรียกครั้งสอง
หมายจับครั้งที่สามนะเป็นหมายจับแล้ว
เพื่อนำมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
คือรู้ทั้งชื่อของคนที่เป็นเจ้าของบัญชี